อ่าเด็กๆหมดเวลาแล้วค่ะ เยอะไหมอะเดี๋ยวพี่จัด

นี้หนูมัน เลอะอะ ท็อปปิ้ง นะคะ อาแองจี้เสร็จแล้วเอย่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกันทุกคน